ว่ากันด้วยเรื่องของม้าลายกันสักนิดหนึ่ง

แต่เป็นเรื่องของทางม้าลายและอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะครับ
เพราะว่ามีรถชนคุณลุงท่านหนึ่งที่กำลังข้ามทางม้าลาย

ทีนี้ครับคุณผู้ชมฮะไล่เลี่ยงเหตุการณ์ให้ฟังกันนะครับ
เพราะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้สักประมาณสี่ทุ่มกว่านะฮะ
ที่จุดเกิดเหตุหน้าปากซอยเอกชัย สี่สิบสามทับสาม เนี่ยนะครับ
ก็เจ้าหน้าที่ทั้งสพขออภัยตำรวจสอบสวนของสนบางขุนเทียน
แล้วก็แพทย์นิติเวชโรงพยาบาลสิริราช
อาสาสมัครกู้ภัยมูลที่ป่อเต็กตึงนะครับ
ก็เข้าจุดเกิดเหตุทันทีนะฮะ
เจ้าหน้าที่และอาสาสมัครมาถึงที่เกิดเหตุนะครับ
ทะเบียนหนึ่งกไก่รอเรือ แปดศูนย์เจ็ดห้า กรุงเทพมหานคร

ส่วนนี้ฮะก็ต้องเร่งช่วยชีวิตผู้ชายคนหนึ่งนะครับ
หงายหมดสตินะฮะ
ก็คือคุณลุงสุรพันธ์บุญยสุรักษ์อายุหกสิบแปดปี
เจ้าหน้าที่พยายามปั๊มหัวใจ
แต่ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือเอาไว้ได้ทันนะครับ
สุดท้ายเสียชีวิตอยู่กลางทางม้าลายแบบนี้นะครับ

ก็คือนายพิสิทธิ์วัฒนสถิตอายุห้าสิบเอ็ดปี
บอกว่าขับรถกำลังจะกลับบ้าน
และขับรถเส้นทางนี้เป็นประจำนะครับ
โดยก่อนหน้านั้นขับอยู่เลนซ้าย
แล้วจะเบี่ยงเข้าเลนขวา
ทีนี้ครับเพื่อจะแซงคันหน้า

พอแซงขึ้นมาแล้วเบรกไม่ทัน

ตัวของนายพิสิทธิ์คนขับรถที่ชนคุณลุงบอกว่า
ผมก็รู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ผมไม่ได้ตั้งใจให้เหตุการณ์มันเป็นแบบนี้นะครับ
บ้านผมก็อยู่ใกล้แถวนี้ผมใช้เส้นทางนี้เป็นประจำ
แต่เป็นช่วงจังหวะการแซงขวาพอดี
แล้วก็ไม่รู้ว่ามีคนข้ามถนนอยู่นะครับ
ก็เลยชนอย่างจังนะฮะ ผมแซงจากจากซ้ายอยู่ ซ้ายอยู่แล้วผมก็ตกตกเส้นกลางเส้นกลางแล้วผมตกเข้ามาเส้นในอีกทีนึง
คือเล่นเส้นเลนขวาสุด พอเรามาถึงที่เกิดเหตุปุ๊บเรามองไม่เห็น เห็นพอดีเลย อ๋อแล้วตอนนั้นเอารถอยู่ไหม ใช่ตกเข้ามาเลนขวา เห็นเขาพอดีเลย อ่า ไม่อยู่แล้วครับเบรกก็ไม่มันนั่นแหละฮะ อืมก็คือประชันชิดมากที่สุดแล้ว รู้สึกไงบ้างครับเฮีย
นี่แหละครับทางด้านของหลานชายของผู้เสียชีวิตนะครับ
ก็คือนายอมรเทพบุญยสุรักษ์อายุสามสิบเจ็ดปี
ก็บอกว่าเมื่อก่อนลุงเคยทำงานโรงงานนะครับ
แล้วก็ย้ายเข้าไปพักด้วยกันในบ้าน
พอมาสักพักหนึ่งนะฮะลุงออกมาใช้ชีวิตอยู่ข้างนอกเองนะครับ
เพราะว่าลุงอยู่กับครอบครัวไม่ค่อยได้

ดื่มเหล้าจัดด้วยสำหรับคุณลุงท่านนี้นะฮะ
แล้วก็มักจะเดินไปเดินมาอยู่แถวนี้แหละฮะ

แล้วก็หลังจากที่ลุงย้ายออกมาอยู่ข้างนอก
หลานชายเองก็ไม่ได้เจอไม่ได้พบ

มารู้ว่าประสบอุบัติเหตุก็เลยรีบมายังจุดเกิดเหตุนะครับ
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนนะฮะก็ติดต่อญาติของคุณลุงสุรพันธ์
แล้วก็ทราบข้อมูลว่าผู้ตายพักอยู่ย่านกำนันแม้น

แต่กลางคืนผู้ตายไม่ค่อยชอบอยู่บ้านครับ
ชอบไปดื่มเหล้ากับพักพวกเป็นประจำ
ทีนี้ในเรื่องของคดีเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องควบคุมตัวคนขับรถ
ก็คือนายพิสิทธิ์นะครับคนขับรถกระบะไปสอบปากคำ
ดำเนินการแจ้งข้อหาขับรถโดยประมาท

แล้วก็อีกหนึ่งข้อหาที่สำคัญคุณ
ก็คือไม่หยุดรถให้คนข้ามทางม้าลาย
อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเคสหนึ่งกรณี
อุทาหรณ์สำหรับเรื่องของทางม้าลาย